เรียกว่าครองช่องนนทรีย์เขากำลังพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
คุณทัศนัยแต่ก็ต้องยอมรับนะคือจะพัฒนาเห็นโครงแล้วล่ะมันสวย
แต่คนก็วิภาควิจารณ์เยอะเหมือนกัน เขาถามว่าสร้างรถไฟฟ้าไม่ดีกว่าเหรอ
บางคนก็บอกว่าเอาต้นไม้ที่ตัดไปล่ะจะทำยังไง
ดูสินี่คือต้นไม้ริมสองฝั่งเนี่ยหายไปหมดเลยเดี๋ยวจะบอกว่ามันหายไปไหน
เพราะคนถามว่าคุณตัดไปทำไม นี่ไง
แล้วทำตรงนี้เอาทำรถไฟฟ้ามันแก้ไขปัญหาการจราจรไม่ดีกว่าเหรอ
เรื่องนี้โฆษกรุงเทพนี่ชี้แจงเป็นจุดเลยนะ
ถูกต้องนะฮะเอามาดูเรื่องของการพัฒนากันก่อน
นายโสพลพรโชคชัยประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและการประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์
ไทยบอกว่าสวนสาธารณะครองช่องนนทรีย์ที่กำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยมันเป็นเสมือนพิษร้าย
มันไม่ได้สวยงามอย่างที่หลายคนมองเห็นเพราะว่าพื้นที่นี้มันควรจะก่อสร้างรถไฟฟ้ามากกว่า
จะได้เชื่อมไปถึงนู่นพระรามสาม
จะมีประโยชน์ทางด้านของเศรษฐกิจในพื้นที่ศรีลมสาธรณ์ขยายตัวไปยังพระรามสามได้มากกว่านะฮะ
ทีนี้ก็มีคำถามว่าถ้าเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้า
มันน่าจะสามารถทำให้ราคาที่ดินเพิ่มและประชาชนได้ประโยชน์มากกว่า
ใช่หรือไม่ค่ะนะฮะคุณโสพลบอกว่าสวนสาธารณะอันเนี้ย
มันมีระยะทาง สี่จุดห้า กิโลเสียงบประมาณไปมหาศาลเลย
แล้วต้นไม้ที่มีอยู่เดิมก็ต้องถูกตัดออกไป
ในคลองก็ไม่สามารถระบายน้ำได้อย่างเต็มที่
เพราะโครงสร้างมันลงไปข้างล่างด้วยเหมือนกัน
ใช่ นี่ดรโสพลนะคะ อัดคลิปลง ติ๊กต็อก ประมาณ สาม นาที
อยู่ข้างบนเนี่ยนะแล้วแพนกล้องให้เห็นทั้งหมดเลย

เขาจะสร้างไปจนถึงพระรามสามเลยครับ
ระยะทางประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตร ไปกลับก็ เก้า กิโลเมตร
สูญเสียงบประมาณไปมหาศาลกับการทำสิ่งที่ไร้สาระอันนี้
ทำให้เราไม่สามารถที่จะสร้างรถไฟฟ้าได้

ซื้อมาทั้งนั้นแหละครับล้อมมาทั้งนั้น
แต่ต่อไปเนี่ยครับต้นไม้ที่เห็นอยู่เหล่านี้ สูญหายหมดครับ
อีกฝั่งที่แพนกล้องมาคือเป็นลักษณะเดิมที่ยังไม่ได้มีการปรับปรุง

ทีนี้คำพูดว่าไร้สาระเนี่ย
ท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครช่วยตอบหน่อยว่าจริงแล้วมันเป็นอย่างไร
ท่านร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกกรุงเทพมหานคร
เคยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊คเหมือนกัน
ท่านก็บอกว่าสวนสาธารณะแห่งนี้ไม่ได้มีดีแค่ความสวยงามอย่างเดียว
แต่เป็นการเพิ่มประโยชน์ของครองมากกว่าระบบการระบายน้ำ
แล้วการสร้างพื้นที่สาธารณะเนี่ยมันมีสีเขียวมันมีทางเท้ามีสะพานมีถนนที่มีอยู่แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้มากกว่าเดิม
เป็นการรองรับกิจกรรมหลายอย่าง
แล้วก็สามารถรองรับน้ำได้เหมือนเป็นแก้มลิงของเมืองด้วยเหมือนกัน
เพราะสามารถทำเป็นระบบบำบัดน้ำเสียได้อีกด้วยนะครับ
อีกทั้งเป็นการพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นการเชื่อมต่อ
มันจะเป็นการพัฒนาทั้งคลองสาธรสวนลุมพินีคลองไผ่สิงโตและคลองต้นสนไปเป็นลูปเดียวกันเชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับ
ส่วนประเด็นที่มีการตั้งคำถามว่าไอ้ต้นไม้ริมคลองเนี่ยมันหายไปไหน
ท่านโคศกกรทมชี้แจงภาพนี้มีภาพอยู่
ไม่ได้ตัดทิ้งแต่ใช้วิธีการขุดและล้อมออกไปโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายต้นไม้
เอาไปบำรุงรักษาที่สำนักงานเขตสาธรณ์และสำนักงานเขตครองสาม
ว่าต้นไม้ทั้งหมดที่ขุดล้อมไปเดี๋ยวจะนำไปปลูกไว้ที่เดิม
แบบนี้เดี๋ยวจะเอาไปไว้ที่เดิมแล้วปลูกเพิ่มอีกห้าพันต้น
แน่นอนนะฮะเรื่องราวนี้มีคนแสดงความคิดเห็นเยอะ
ส่วนใหญ่บอกว่าเดี๋ยวจะขอรอดูสิ่งที่ทำว่าผลงานเป็นยังไง
กรุงเทพมหานครจะมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้น
บางส่วนบอกว่าดูไปดูมามันคล้ายทางด้านของต่างประเทศ
พัฒนาริมคลองให้เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนจะไปฟอกปอดได้ในกรุงเทพมหานคร
คืออันนี้เนี่ยทางด้านโฆษกบอกว่าเสร็จไปแล้ว สี่สิบเปอร์

ปลายปีนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะคุณผู้ชม